กรมอุทยานเตรียมดันงบ สิบสอง ล้านนะคะในการสนับสนุนเจ้าหน้าที่
เฝ้าระวังช้างป่ารอบอุทยานแปดแห่งในพื้นที่หกจังหวัดค่ะ
นายอัตภพลรักษาการแทนอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
เร่งรัดในการแก้ปัญหาช้างออกนอกพื้นที่อนุรักษ์
ตามแผนงานของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เพื่อเป็นการสนับสนุนในการดูแลช้างรอบอุทยานแปดแห่งด้วยกันนะคะ
เป็นภาพอินโฟอุทยานแปดแห่งของเจ้าหน้าที่
ขณะเดียวกันแบ่งชุดการทำงานเป็น สิบหก ชุดนะคะ
ชุดละห้านายเป็นเงินกว่าสิบสองล้านบาท
เป็นขวัญกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ในการอนุรักษ์ช้างป่า
การอนุรักษ์ช้างป่านะคะคุณผู้ชมที่ใกล้สูญพันธุ์นั้น
ส่งผลอย่างมีนัยสำคัญต่อสภาพแวดล้อมในธรรมชาติและป่า
ถือว่าพฤติกรรมของช้างช่วยให้ต้นไม้โตเร็วขึ้น
เมื่อต้นไม้โตเร็วออกซิเจนในอากาศ

เกิดอากาศที่ดีไร้มลพิษ
แล้วก็ช่วยลดก๊าซพิษในสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ